และความคืบหน้าในช่วงแรกเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
นายกผู้นำประเทศเขาว่ายังไงกับเรื่องนี้
ใช่ค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยมีคนพูดถึงในโลกโซเทียลค่อนข้างมากครับ
แล้วก็มีการแชร์ภาพที่ไม่เหมาะสมด้วย
สำหรับภาพร่างของครูอิ๋วที่ถูกฆ่า
ซึ่งทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เลยออกมาบอกเขาว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีขอความร่วมมือ
อย่าแชร์ภาพที่ไม่เหมาะสมในลักษณะดังกล่าว
อยากจะให้จดจำครูอิ๋วแต่ภาพดี
เรื่องราวดีและคุณงามความดีน่าจะดีกว่านะคะ
ส่วนจุดเกิดเหตุค่ะที่เป็นห้องพักของครูอิ๋วนั้นตอนนี้
เจ้าของห้องเช่าเนี่ยเขาได้มีการทุบ

คนเช่าห้องข้างก็เนี่ยค่ะก็ต้องทยอยขนข้าวขนของ

ผู้ที่เช่าห้องใกล้กับห้องที่เกิดเหตุ
ตำบลแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ต่างก็พากันนำรถกระบะมาขนย้ายเข้าของ

หลังจากที่มีเหตุการณ์ครูอิ๋วถูกฆ่าปาดคอ
ทางเจ้าของห้องเช่าบอกว่าจะมีการทุบห้องนะคะ
แถวฝั่งที่เกิดเหตุรวมทั้งหมดห้าห้องด้วยกันค่ะ
แล้วเช่านี้อยู่กี่ปีแล้วเนี่ย หกปีแล้วเหรอ เหรอไอ้ที่ย้ายย้ายเพราะอะไร โอ้ยหนูอยู่มาตั้งหกปีแล้วเนี่ย จ้ะอยู่นานมากเลย เขาย้ายกันหมดจะให้หนูอยู่ได้ไง เขาปิดกิจการ เหรอแล้วเจ้าของ ด้านนายณรงค์ฤทธิ์จันทรุไทย
อายุสามสิบแปดปีผู้ดูแลห้องเช่า
ก็เปิดเผยนะคะว่าหลังจากเกิดเหตุ
ทางเจ้าของกิจการได้ขอให้ผู้เช่าย้ายออก
เพราะว่าทางเจ้าของจะทุบห้องฝั่งที่เกิดเหตุทิ้งไป

ก็เลยเกรงว่าจะไม่ได้รับความสะดวก
และเข้าใจว่าผู้เช่าน่าจะยังคงหวาดกลัว

ทางเจ้าของก็จะมีการทำบุญให้กับผู้เสียชีวิตค่ะ
แล้วมีโครงการทุบเมื่อไหร่ฮะตรงพอทราบไหม

รอสิ้นสุดคดีอ๋อถึงจะทุบได้ตามคดี

แล้วจะทำอะไรพอทราบไหมครับเจ้าของ
ไม่ทำอะไรเลยครับก็จะลื้อเป็นที่โล่งเลย
จะสร้างกำแพงล้อมไว้เฉย
แล้วระหว่างนี้มีมีไหมครับว่าจะมีการทำบุญอะไรแถวนี้มีไหมครับ?

แต่ยังไม่รู้วันไหน จะทำ ครับผม กำหนดไม่ได้
เราทำบุญให้น้องเขา
ซึ่งในวันนี้นะคะพลตำรวจรีทิติแสงสว่าง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรี
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกภัยโรธรีโสพล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรแก่งคอย

ได้ร่วมประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี
เกี่ยวกับเรื่องของสำนวนคดีในห้องประชุมชั้นสาม
โดยมีการเชิญตัวนายพัทรวีนวลแสงอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นแฟนสาวประเภทสองมาสอบปากคำเพิ่มเติมครั้งที่สอง
เพราะว่าเป็นพยานเป็นคนใกล้ชิดกับผู้ต้องหามากที่สุด
แล้วก็ยังได้มีการสอบปากคำพยานไปแล้วสิบปากนะคะ
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ฝากไปยังพี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าว
บอกว่าอยากจะให้ร่วมกันจดจำภาพคุณงามความดีของคุณครู
ที่ได้ปฏิบัติในฐานะลูกและในฐานะครู
แล้วก็อยากจะให้เลิกแชร์ภาพความโหดร้ายที่เกิดขึ้น
เพราะจะถือเป็นการซ้ำเติมครอบครัวนะคะ
แล้วก็เป็นการไม่ให้เกียรติต่อผู้เสียชีวิตด้วย
และรู้สึกเสียใจทุกครั้งที่เกิดเรื่องเศร้ากับพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะเมื่อเกิดขึ้นกับสุจริตชน
ที่ไม่เคยคิดร้ายทำลายใคร

นำกรณีที่เกิดขึ้นกับคุณครูมาเป็นเครื่องเตือนใจ

เพราะคนดีจิตใจดีอาจจะไม่เท่าทันความคิดของคนร้าย
ดังนั้นต้องมีความระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาค่ะ
พลตรีสันเสริญกล่าวต่อนะคะว่า
ท่านนายกเข้าใจความรู้สึกของพี่น้องประชาชนบางส่วนดี
ที่ต้องการให้ลงโทษผู้กระทำความผิดสถานหนัก
ซึ่งกฎหมายไทยก็ระบุโทษในกรณีเช่นนี้ไว้สูงสุดคือประหารชีวิต
การที่จะลงโทษหนักถึงสถานไหน
ก็เป็นการพิจารณาโดยดุลยพินิษฐ์ของศาล
และมูลเหตุแห่งคดีค่ะ